สำหรับผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
และยังเป็นหนุ่มนายแบงค์อีกด้วยค่ะ

สวัสดีค่ะ

แน่นครับพี่เหรียญแน่น
เอาเหรียญแน่น ชอบอะ ชอบเหรียญ
เพราะว่าปกติก่อนนอนพี่ต้องใช้อมอยู่แล้วสองสามเหรียญ

เอาล่ะพร้อมนะคะ พร้อมครับ
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
พี่มีผู้ช่วยที่เรียกได้ว่า
เป็นคนที่มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ
และมีคุณอาสมบัติเมธานีอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
ต้องไปดูค่ะพี่ตีดอกสะดาว

พี่ตีต้องนอบน้อมกับเขานะคะ
เพราะว่าวันนี้เขาคือหนุ่มทำงานแบงค์
เผื่อเราจะกู้เงินสักหน่อยพี่ตี
อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดผมจะไปกู้สักสี่ล้าน
จะเปิดสักอีก ยี่สิบสามสิบ สาขา

โอ้เหรอบางทีผมไม่เปิดไม่บอกไม่เอ่ยชื่อธนาคารดีกว่า
เคยเข้าไปแล้วเดินเข้าไปแบบเขาเบิกเงินเนี่ย อ่า

อเบิกเงินพี่ขอเบิกเงินสักสิบล้านดิ
เออเขาก็ต้องนอบน้อมพี่ตีสิ

เขานอบน้อมมาเลย พี่ครับจะเบิกเงินอะไรบอกสิบล้าน อ่า
เออพี่จะเบิกสิบล้านก็ได้นะครับแต่พี่ต้องมีเงินในบัญชีก่อน

ข้อแรกของหนุ่มแบงค์รูปหล่อคนนี้
ถามว่าของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
มา เช็คอะไร เช็คเด้ง เช็คของ เออมา ใคร อร่อย
เช็คเด้งเมื่อกี้ มามามา เฮ้ย
มามา เชิญพระองค์
แกพาใครเข้าร้านขออนุญาตเจ๊เนี่ยฮะ อ่า นี่นี่นี่ เออ มาลำแก้บนเหรอนะคอม

นี่คือใครอะเนี่ย อ๋อนี่ลิเก นะ นี่นะ นี่นะจะบอกนะเอาหุ่นแม่ตะเคียนมายืนที่เนี่ย หาลิเกมาแก้บน
นางเอกลิเก ลิเกอะไรขนเยอะขนาด
มา นี่ไง ไหนนางเอกลิเก หน้าอย่างก็ลิงกัง ค่ะนางเอกค่ะ เล่นอยู่หลังตลาดปิดวิก เออไม่ค่อยมีคนดูหรอกฝนตก เลยช่วยมาหน่อยหามาแก้บนที่นี่ไง เหรอ
ร้านเราเผื่อคนเยอะบ้าง เออ เอาปิดวิกตรงนี้เหรอ จะปิด

ที่แล้วอะ เกิดปัญหา ใช่ใช่วันนั้น เออยังไงวะ
แล้วทีนี้ปกติลิเกเล่นอะไรเล่นตอนคืน
ยายเจ๊ที่ถูกหวยสามสิบล้านอะ อ๋อที่แก้บนนั่น
เขาหาไปแก้เขาหาเล่นแก้บนตอนกลางวัน

คืนนี้แหละจะรอบไปปง

ไปปลงพระชนพระบิดาเพื่อหวังสมบัติ

คณะอะไร คณะหมูกรอบคณะหมูกรอบ

ผัดกิน ถามถามถาม
คณะอะไรนะ คณะหมูกรอบครับ ผัดประเดิมแล้ว เอา แล้ว เออผัดประเดิมด้วย
ขาย กับข้าวอาหารตามสั่ง เอาเอาเอา ได้ติ๊บแน่อ๋อ เออเล่นเลยเล่นเลย
อย่าให้เหมือนคณะแมวสำราญล่ะ ทำไมอะ
ไปดู คนไม่มีเลยมีแต่แมววิ่งกันเต็มเลย นี่มึงก็ยืนธรรมดาก็ได้ไม่ใช่ยืนจะไม่ทันเล่นมึงยืนอยู่อย่างเงี้ย เขาเป็นลิเก ลำ เป็น ลิเกค่ะลิเก ฮะ
ลิเก อันนี้พระเอกชื่ออะไรเนี่ย เอก อ๋อใบภูน้อย ชื่อไม่น่าเป็นพระเอกพระเอกมันต้องต้องชื่อให้แบบดังวิชาน้อยลูก อย่างนั้นก็ดัง ลูกธนบุรี ใช่ไหมเทพบัญชา กุ้งสุธิราชชยามิ
ชัย นั่น พงศักดิ์สวนศรี อย่างนั้นเลยดัง ไอ้น้อง คุณพ่อพอ ตั้งให้ใหม่ พี่พี่พี่ตั้งตั้งให้มาดิตั้ง มาดิ
พระเอกมันก็ต้องชื่อเกี่ยวกับ
แบบให้โดนใจแม่ยก เออ
งก็ชื่อรักแท้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
ดวง ดวงแก้วลูกท่าเรือ จิ้งหรีดขาวดวงแก้วลูกท่า
เรือ แกชื่อดวงแก้วลูกท่ารถ

จริงเหมือนใครแก้บนแล้วมาทำถวาย
อะ เอาดูดิ เออ

นะ เออเฮ้ยฮะแล้วเมื่อไหร่จะเล่นล่ะ เล่นเลยเล่นง่าย
ไหนไหนจะไปยังไงจะไป

จะมา จะไป จะมา ไป จะมา
ไปไปไม่มึงสองคนไป
วันนี้เล่นเรื่องอะไรอะ วันนี้จะทำการแสดง เรื่องอะไรอะ

ถ้าจันทโครบนางเอกก็ต้องอยู่ในพระอบ

โมลา หน้ากูเหมือนขนมอะ
นางเอกอยู่ในพระอบ นี่ไงอยู่นานไงไม่แล้วตัวดำปีเลย
ท่า ไม่เกรียมเลย เออ ทำไมอะ อ้าวดูกับอีเจ๊บอกไม่ไปแล้ว อ้าว
เล่นใบ้ไปแล้ว เออไอ้นี่ จริงไหมเนี่ย
หูไม่ดี งามไส้แล้วไม่ได
ฉันจับง่ายๆเลยจันทโคลบ ตอนที่เปิดพระอบมาเจอนางเอกแล้วก็เกี่ยวกันเลย
เอางี้นะ น้าเป็นพระเจ้าตา ก็น้าเป็นคนเอาเขามา ฮะ
แล้วมันร้องได้ที่ไหน ไม่รู้อะมึงปูเข้ามาแล้วอะ
แต่งตัวเลยพระเจ้าตา
มือมา แขนมา นะ อันนี้พ่ออบ
พระเจ้าตาพระเจ้าตา พระเจ้าตาร้องนิดนึง
กล่าวฝ่ายพระมุนีหรือสีสิน
บวชอยู่วัดเสาลินและเป็นพระ

ยุคใหม่เออ แสดงว่าโชว์ตีลังกาอะไรก็ได้ดิ

กาวไฟ พระมุนีหรือสีสิน
บวชอยู่วัดเต้าลิ้นและเป็นพระสงฆ์
พูดถึงความรักชักละอา
เรื่องที่กงสิกาข้าก็ที่ปง
เคยมีรักอยู่ครั้งหนึ่ง
เลิกจาก ครูตึงก็เพราะว่า อึ้งยง ติ๊บติ๊บ

ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
ไอ้หนู ไอ้หลวงตาเข้าป่า
นั่นมันกระตั้ว มึงตีตะไคร้เรา

ใจเย็นเราไม่ใช่อายุน้อยแล้วนะครับนักคอม
ตอนนี้พักให้น้าหายเหนื่อยสักครู่
ช่วงหน้ามาหากันต่อจ้า